ทีนี้มาดูเรื่องของการทำโทษเด็กนักเรียนกันหน่อยนะคะ

พาเด็กชายอายุสักประมาณเก้าขวบ
ซึ่งเป็นนักเรียนชั้นป๓ของโรงเรียนแห่งหนึ่งจังหวัดอ่างทอง
ขึ้นโรงพักเลยไปแจ้งความกับตำรวจบอกว่า
ถูกคุณครูสอนวิชาประวัติศาสตร์
ลงโทษด้วยการให้เด็กตบหน้าตัวเอง
หน้าน้องเป็นรอยฟกช้ำดำเขียวเลย
ส่วนนี้คือภาพบรรยากาศที่ผู้อำนวยการโรงเรียน
ไปสอบถามเรื่องราวที่เกิดขึ้นจากน้องนะคะ
ผู้อำนวยการก็คือนายฉลองอำพันธ์เรือง
เป็นผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลวัดอ่างทองค่ะ
ก็พยายามที่จะไปสอบถามรายละเอียดต่าง
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไง

น้องเนี่ยเป็นเด็กชายอายุเก้าขวบเท่านั้นนะคะ
แล้วจะบอกว่าน้องโดนทำโทษต่อหน้าเพื่อน
คือส่วนหนึ่งก็อับอายนะอายนะ

คุณครูที่ให้เด็กตบหน้าตัวเอง
ก็คือนางสาวสุพัฒนากิจสมศาสตร์
เป็นครูสอนวิชาประวัติศาสตร์
คือตอนนั้นที่มันเกิดเรื่อง

คุณครูสุพัฒนาสอนเรื่องชุมชนของเรา
โดยครูสอบถามเด็กนักเรียนในห้องนั่นแหละ

แต่ปรากฏว่าเด็กชายที่ถูกลงโทษ
แกล้งตอบผิดก็เลยสั่งทำโทษเด็กให้ตบปากตัวเองห้าครั้งเพราะคิดว่าเด็กก่อกวนเนี่ยเหตุการณ์เป็นเป็นแบบนี้

ให้เพื่อนทั้งห้องทุกคนได้ยินเสียง

ครูเนี่ยเป็นคนไปตบเด็กนะเพราะว่ารอยเนี่ยมันมันรอยช้ำเยอะมากเลยค่ะแต่สุดท้ายแล้วหลังจากที่ผู้อำนวยการไปสอบถามเนี่ยก็
เพื่อนตอบเป็นเสียงเดียวกันแหละค่ะว่าคุณครูไม่ได้เป็นคนตบ
คนที่ตบเนี่ยก็คือน้องเองเพราะคุณครูสั่งให้น้องตบหน้าตัวเอง
เนี่ยก็เลยกลายเป็นเรื่องเป็นราวนะคะ
ล่าสุดผู้ปกครองไปแจ้งความเอาผิดแล้วนะคะ
ทีนี้เราไปสอบถามกับคุณครูสอนวิชาประวัติศาสตร์ท่านนี้ค่ะคุณผู้ชม
นางสาวสุพัฒนาก็แน่นอนนะคะว่าเปิดเผยทั้งน้ำตาบอกว่า
จริงแล้วที่ทำไปก็ด้วยใจรักสิทธิ์หวังดีกับลูกศิษย์
ซึ่งลูกศิษย์คนนี้ก็เป็นลูกของเพื่อนเธอด้วย
ไม่คิดว่าเหตุการณ์มันจะบานปลายเช่นนี้
อยากขอโทษผู้ปกครองอยากขอโทษเด็กนักเรียน
สั่งทำโทษแบบผิดวิธี
เพราะฉะนั้นเรื่องราวที่เกิดขึ้นขอน้องรับผิดแต่เพียงผู้เดียว
ขอรับโทษตามขั้นตอนของโรงเรียนฟังเสียงอาจารย์สุพัฒนาค่ะ
ขอโทษ ถ้าสั่งลงโทษ
แล้วมันทำให้ ไม่สบายใจ

ก็คือมีเจตนาอย่างเดียวก็คือ อยากให้เขาเนี่ย
คิดว่าเขาเนี่ยเป็นเหมือนลูกลูกของเพื่อนก็เหมือนลูกของเรา

ลูกของเพื่อนก็คือลูกของเรา

คือจริงแล้วนอกจากน้องจะเจ็บตัวแล้วเนี่ยเขาอายนะคะ
แล้วคิดดูว่าเด็กจะกล้าไปตอบคำถามคุณครูอีกไหม
ถ้าคุณครูเรียกตอบเพราะว่าต่อไปจะโดนตบอีก
มันฝังใจมันฝังใจไม่กล้าแสดงความคิดเห็นใด
เพราะว่าปัจจุบันนี้เราเรียนกันแบบ ว่า ให้เด็กแสดงความคิดเห็นคิดว่า เขา จะเป็นเหมือน ลูก
ใช่กล้าคิดกล้าแสดงออกเนอะ
คุณผู้ชมทีนี้ฝากฝั่งผู้ปกครองของน้อง
บอกว่าอยากให้คุณครูทำโทษนักเรียน
ตามระบบระเบียบที่สมควรแก่นักเรียน
ไม่อยากให้ทางคุณครูต้องหมดอนาคต
เพราะว่าทางตัวเองและครอบครัวก็พร้อมให้อภัย

แต่แน่นอนนะคะว่าก็ต้องมีการถูกตั้งคณะกรรมการ
ตรวจสอบข้อเท็จจริงและถ้าเกิดว่าทำผิดจริง
แล้วถ้าเกิดว่ามองในแง่ร้ายนะ

โทษเนี่ยมันก็มีลดหลั่นตามกันไปเนี่ย
ผู้ปกครองก็เลยบอกว่าถ้าเกิดว่าจะทำโทษ
ทำโทษได้ก็ไม่ใช่ว่าไม่ให้ทำโทษลูกหลานนะ
แต่ก็ให้สมควรแก่เหตุนะคะ

ก็อยากให้เขาขอโทษแล้วก็สำนึกผิด แล้วก็ถ้าเกิดว่า ถ้าเขาโกรธหรือว่าโมโหไม่พอใจอะไรอย่างเงี้ยก็คือจะลงโทษเด็กแบบนี้ไม่ได้นะคะ ก็อยากให้เขาแบบทำโทษในการแบบตีขาตีแขนไปค่ะ แต่ว่าไม่ใช่การ
ตบหน้าหรือว่าสั่งให้เด็กตบหน้าค่ะไม่ได้คิดว่า จะอาฆาตมาตร้ายหรือว่าให้เขาต้องแบบ ตกงานเสียงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะแค่เขาสำนึกผิดก็พอแล้วค่ะ อืม
ปกครองก็บอกว่าถ้าเกิดว่าคุณครูสำนึกผิดก็โอเค
ให้อภัย ค่ะให้อภัยนะครับก็ฝากคุณครูแล้วกันเนาะนะ ครับ ค่ะ
คือเชื่อว่ามันมีวิธีการในการทำโทษอย่างอื่นแหละ
ถ้าอยากจะบอกว่าให้เด็กคิดก่อนพูดไม่อยากให้พูดไม่คิดหรือว่าก่อกวนหรืออะไรแบบนี้
ก็มันมีวิธีอื่นลองดูลองศึกษาดู
จริงแค่ตอบผิดนะไม่ใช่การก่อกวนนะ

ว่าถ้าเด็กตั้งใจกวนแบบเหมือนแกล้งว่าแบบไม่ตั้งใจฟังหรืออะไร
ก็แล้วแต่อันนี้เป็นวิธีการของคุณครูที่อาจจะต้องไปทำการบ้านมา
แล้วจากดูจากคำตอบน้องก็ไม่ได้ตอบแบบออกนอกเรื่องไปมากอะนะ